ดื่มน้ำดื่มของหวานทานอะไรเปรี้ยวรสแบบว่าจิ๊ดจ๊าดไปแล้ว
ไปหาข้าวแกงอร่อยราคาสบายกระเป๋าทานกันดีกว่า
ไปหาป้าน้อยกันค่ะป้าน้อยขายข้าวแกงกระทงละสิบบาท

ขายมานานมากแล้วคุณที่ราชบุรี

ใครอยากกินข้าวแกงอร่อยจุใจราคาดีมาที่นี่
ร้านข้าวแกงกระทงป้าน้อยที่ชุมทางสถานีรถไฟหนองปลาดุกนะคะ
ร้านนี้ไม่ได้เป็นร้านข้าวแกงขวัญใจชาวราชบุรีอย่างเดียวนะ
แต่ว่าคนแทบทุกจังหวัดที่เคยกินติดอกติดใจกันหมดเลย
ใครที่ต้องเดินทางด้วยรถไฟเนี่ยเขาจะต้องแวะเติมพลังกันก่อน
เพราะว่าข้าวแกงของป้าน้อยจะใส่กระทงเล็กแบบนี้
แต่ว่าทานอิ่มนะคุณแล้วกระทงหนึ่งสิบบาท
คือป้าน้อยจะมีสี่เมนูหลักก็คือแกงเขียวหวานไก่
ก็จะราดลงมาบนข้าวสวยร้อนในกระทง
แล้วก็ขายกระทงละสิบบาทคุณ
ใช่แล้วมันเป็นเอกลักษณ์ขายมาตั้งแต่สมัยคุณแม่ของป้าน้อยแล้ว
คือป้าน้อยบอกว่าสิบบาทเนี่ยกำไรมันอาจจะไม่ได้มากมายอะไร
แต่กำไรที่ได้คืออะไรรู้ไหม ความสุขที่ใจที่ได้ช่วยเหลือกันให้คนได้อิ่มท้อง อะไรฮะ
ในราคาสบายกระเป๋าแบบนี้ถ้ากระทงหนึ่งคุณไม่อิ่มคุณก็ซื้อสี่อย่างไปเลย
นี่มีแกงเขียวหวานมีพะโลแผนงหมูพะแนงเนื้อมีหมดเลย
คือข้าวแกงร้านป้าน้อยเนี่ยนะหลายคนติดอกติดใจกันมากถึงขั้นว่าโทรสั่งกันเลยนะคะ
ส่วนใครที่อยากจะไปลองความอร่อยก็ไปกันได้เลย
คือนอกจากป้าน้อยเขาจะขายใส่กระทงบนรถไฟแล้ว
ป้าน้อยก็มีใส่แบบจานด้วยนะมีขายหน้าร้านเลย
เปิดทุกวันตั้งแต่หกโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงหรือสั่งจองล่วงหน้าได้เลยเดี๋ยวขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างให้นะจ๊ะ
จ้ายังไงก็ลองดู ของดีของอร่อยนี่หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า เออ
จ้ะ ใครเดินทางโดยรถไฟแวะเวียนไปอุดหนุนป้าน้อยกันได้จ้ะ